ขอให้พระเอกอีกหนึ่งคนนี้นะคะเป็นอยู่ในขวัญใจของแม่แล้วกัน
หนุ่มตรีพรพัฒน์ค่ะที่กระชากเสื้ออวดซิกแพครับบทปู่พญานาค อื
วเรตติ้งเนี่ยคุณผู้ชมค่ะนี่แหละซิกแพคแน่นขนาดเนี้ย
เรตติ้งมันพุ่งกระฉูดเลยคุณผู้ชมดูสิหน้าหล่อแบบนี้
หนุ่มตีเปิดใจพี่แจ๊กกะรีนนะคะว่าดีใจกับกระแสตอบรับที่ดีเกินคาดเลย
เพราะว่าละครเรื่องนี้ตรีนั้นเขาทุ่มเทมากเลยนะใช้เวลาถ่ายทำมาสามปีเลยคุณผู้ชม
แล้วที่เห็นนะอวดแฟนแบบว่าอวดฟิตแอนด์เฟิร์มนะในละครแบบนี้
หนุ่มตรีค่ะบอกว่านี่ยังไม่ใช่แบบเวอร์ชันที่ดีที่สุดของตัวเองนะ
เพราะว่าตอนที่ถ่ายทำเรื่องนี้มีปัญหาเรื่องสุขภาพค่ะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามหนุ่มตรีนะขอขอบคุณแฟนเลย
ส่งกำลังใจให้ตั้งแต่ต้นเรื่องจนจบเรื่อง
พร้อมกับฝากให้รอดูละครเรื่องใหม่ด้วยนะครับ
หนุ่มตีรับประกันว่าจะได้เห็นซิกแพคและกล้ามแน่นอีกแน่
ไปฟังเสียงหนุ่มตรีกันหน่อยค่ะ
เรื่องหน้าหนักกว่า

หมายถึงว่าแบบพวกอาการปวดเจ็บอะไรอย่างนี้เริ่มดีขึ้น

ขอบคุณมากที่อยู่กันตั้งแต่วันแรก

ขอบคุณจากใจแทนทีมงานพนมนาคาทุกคนนะครับ
เจ้าหลาย ขอบคุณหลายเด้อค่ะ โอ้ย ไปฮักเจ้าหลาย ตอนแรกว่าจะรับเอง

ทุกวันนี้พี่แจ๊กกะลีนยังอยู่ในงานนะคะเพราะว่าหลงน้องแล้วกลับมาไม่ถูกแล้ว
ใช่ที่เห็นไม่มาวันนี้อยู่ในงานอยู่นะ
น้องตรีพรพัฒน์นะ

พ่อปู่พญานาคของเรานะก็ติดตามด้วยแล้วกัน
กำลังเรตติ้งมาเหมือนกันพรมนาคานะ

พญานาคนะคะ